การตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาทินี

หมอไก่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โอ้หมอไก่ค่ะ
ตื่นเต้นจนต่างหูล่วงกระจายเลยนะ
ตะกี้ได้ยินเสียงอะไรดังแก๊ง ดังแกรกใช่ไหมคะ
ตอนแรกดิฉันก็นึกว่าเหรียญที่ออกมาจากปากคุณชนะ
ผมไม่ได้อมเอาไว้ โถน้องใบตอง
จริงวันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับต่างหู
แต่ว่าหมอไก่เนี่ยแอบเกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วคุณผู้ชม
วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในแต่ละวัน
วันไหนบ้างที่งานคุณจะรุ่งพุ่งแรงแซงโค้งนะคะ

จะมีทั้งหมดสามวันเกิดนะคะ อ้าว ครับ

คนที่เกิดในวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะอ่านะคะ โอ้
เราต้องกล่าวในเรื่องของพื้นฐานดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกันก่อน ค่ะ
คนที่เกิดในวันพุธนะคะเขาเป็นคนที่เก่งนะคะมีความสามารถ
แต่ตัวเขาเนี่ยเขาจะเรียกว่าเก่งแบบเป็ด

เหมือนเป็ดเนี่ยเป็ดมันจะบินก็ได้ปล่อยน้ำก็ได้เดินก็ได้มันจะทำอะไรก็ได้

ใช่ค่ะคือรู้ทุกอย่างนะคะแต่ไม่ลึก
แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งเลย
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะเก่ง
แต่ว่ามันเหมือนกับว่ายังไม่ถึงจังหวะที่จะเห็ง

มันก็เลยอาจจะยังแบบดวงอาจจะเนิบไปเรื่อย

ช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าดวงชะตาน่าจับตามองอย่างมาก นะ
ใช่เลยค่ะนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าดวงเนี่ยมีความโดดเด่นอย่างยิ่ง
โดดดินหลายเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะคะ
โดยเฉพาะที่เราจัวหัวกันแรงขนาดนี้ การงาน ก็คือ
การงานจะรุ่งพุ่งแรงมาก
ใช่เลยค่ะนะคะงานใดที่คุณคิดว่าโอ้โหมันยากเย็นเหลือเกินเหนื่อยมากเลย
ไอ้ที่ยากมันจะกลับกลายเป็นง่าย นะคะเออ
อุปสรรคปัญหาเนี่ยจะคลี่คลายกลับกลายเป็นความสำเร็จเข้ามาแทนที่

ถือว่าเป็นจังหวะดีของคนที่เกิดวันพุธที่หลายคนบอกก่อนหน้านี้ชีวิตมันเนิบเหลือเกิน

ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงของคุณแล้วงานคุณจะรุ่งพุ่งแรงแสงโค้งแน่นอนนะคะ

วันพฤหัสบดีวันเกิดของผมเอง

ผมเกิดมาแล้วน้องใบตองคุณห้ามไม่ได้แล้วล่ะ

ถ้าเราพูดถึงพื้นฐานดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพระราชสบดี

อาจจะฟังดูแตกต่างกับคุณชนะพอสมควร

คือเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจ

เหมือนกับว่าเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยต้องทำให้ถึงที่สุด

แล้วแบบว่าสมมติว่าเดินไปสักครึ่งทางแล้วโอ้โหเหนื่อยไม่ไหวแล้วนะ
แต่คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยไม่ใช่

จะไปให้ถึงยอดเขาจะไปให้ถึงที่สุด

รอข้างล่างแหละดีแล้ว
ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นเหมือนคุณ

วันพฤหัสเนี่ยช่วงนี้ดวงเขาการงานจะรุ่ง

ก็เรียกว่าคุณเนี่ยจะได้รับอนิสงฆ์
ผลดีจากการที่คุณเนี่ยเคยเพียรพยายาม
ขยันมาก่อนหน้านี้นะคะ
การงานเนี่ยเรียกได้ว่าจะโดดเด่นมากขึ้น นะคะ เฮ้ย

เอาจริงผมเป็นคนที่ขยันนะ

ก็คือเป็นผลจากการที่เราเคยแบบ
ตั้งอกตั้งใจในการทำมาหากินไว้
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อันนี้ส่งผลบุญเนี่ย
ย้อนกลับมาแล้วให้เราได้ผลิดอกออกผล

คนที่เกิดในวันพระราชสบดีอย่าใจร้อนนะคะ
เพราะว่าความสำเร็จเนี่ยจะมาค่อยมาทีละเรื่องทีละ

แล้วอีกหนึ่งวันล่ะคะที่ดวงการงานของเขา

คนที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ อ่าใช่ค่ะ วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์

ดวงเขามาแรงแบบเงียบนะคะ
มาแรงแบบเงียบเพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของเขาเนี่ย

ทำแบบเงียบ ไม่ค่อยบอกใคร อืม

จะทำอะไรก็ทำด้วยตัวของเขาเอง ครับ

ก็ปรึกษาคนสนิทคน สองคนนิดหน่อย
ไม่ได้แบบว่าไปพูดอะไรกับใครเขามากนะคะ
ในช่วงนี้เรียกได้ว่าการงานดีมากนะคะ
การงานดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบเปรี้ยงป้างแบบม้ามืด

คนนี้ก็ดูธรรมดาดูไม่มีอะไรทำงานไปวัน

มาแบบเงียบๆแต่ฟาดความ สำเร็จเพียบอ่า โอ้ ไม่ใช่ เปรี้ยง เลยนะ ไม่ใช่ว่า เปรี้ยงป้างมีคนมายิงไม่เกี่ยว นะ อ๋อ ดวงเปรี้ยงป้าง โห ม้ามืด ไม่ ไม่ดวงเปรี้ยง เลยใช่เขาเรียกว่าม้ามืดใช่ไหมคะแต่ว่า ก็เป็นความสำเร็จที่มาจาก ความสามารถและน้ำพักน้ำแรงด้วยไหม ค่ะ อ่า อ่าใช่ค่ะ
ว่าคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะถามว่าความสำเร็จนี้ ท่านได้แต่ใดมานะ อืมอา
บอกได้เลยนะคะมาจากน้ำพักน้ำแรงล้วน

ไม่ใช่เพราะโชคช่วยหรือไม่ใช่เพราะใครช่วยค่ะ
เพราะเขาช่วยเหลือตัวของเขาเองทั้งนั้น
เอาจริงนะหมอไก่หมอไก่พูดถึงดวงของใครต่อใครหลายคน

เรื่องของการทำสิ่งที่ดีมาก่อนในอดีต
แล้วส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของเรื่องถ้าดวงดีในช่วงนี้

ก็คือเหมือนเราทำดีแล้วทำเหมือนเราตั้งใจทำงาน
วันหนึ่งมันก็จะเห็นผลเหมือนเราปลูกต้นไม้

บอกให้เป็นกำลังใจให้กับแต่ละคน

หลาย คนโอ้โห ท้อใจ ค่ะ ใช่
ก็อยากจะเป็นคนดวงดีอย่างสามวันที่พูดมานี้มั่ง
ไม่ว่าจะเป็นทั้งสามวันเกิดที่กล่าวมา
หรือว่าจะเป็นคนเกิดวันอื่นที่เราไม่ได้พูดถึง
ก็สามารถที่จะทำบุญตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ได้
อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการตักบาทนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นวิธีการทำบุญแบบมาตรฐานเลย

ควรที่จะมีการตักบาทในวันเกิดของตัวเอง
ไม่ใช่ว่าเกิดวันที่หนึ่งมกราก็ตักบาทมันปี

เอาเป็นว่าเกิดในวันไหนจันทร์อังคารพุธศุกร์ก็ไปตักในวันนั้น

อย่างเช่นคุณชนะวันพฤหัสก็ใส่บาทสามครั้งใช่
วันพฤหัสนี้พฤหัสหน้าพฤหัสโน้น
สามสัปดาห์ ติด ใช่ ใช่ค่ะจะพระกี่องค์ก็ได้นะคะจะเป็นองค์เดียวสององค์อะไรก็ได้ ติดกัน อ๋อ
แต่ว่าต้องเป็นสามวันติดกัน ใช่ค่ะ ครับ ลองนะคะอีกวิธีล่ะคะหมอไก่
ก็คือในเรื่องของแสงสว่างนะคะอย่างที่เราบอกกันไปหลายครั้ง
ว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะทำบุญเสริมดวงในเรื่องของการงาน
ให้เราทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างที่เห็นได้ด้วยตานะคะหรือว่าแสงสว่างทางปัญญา
ทางปัญญาก็ได้ ก็คือหนังสืออ่านะคะอย่างคุณชนะ
หรือว่าการช่วยเหลือเด็กเด็กด้อยโอกาสช่วยให้เขาได้มีการศึกษาอะไรอย่างนี้

ชอบมากชอบทำอยู่แล้วอยากจะให้โอกาสกับเด็กทุกคน
เขาเป็นคนดีอันนี้ส่งก็จะส่งผลให้

บอกได้เลยนะคะสำหรับคุณชนะนรกเนี่ยเป็นแค่ชื่อน้ำพริก
ดิฉันชอบอันนี้หมอไก่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจด่านะคะ แต่บอกเฉย
เขาชื่นชมฟังไม่ออกเหรอ
ใช่ ไม่รู้จะตอบยังไงเลย
อีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำบุญถวายปัจจัยนะคะเท่ากับอายุย่าง
อายุย่าไม่จำเป็นต้องแบบว่าเต็มเตรียมตะแกง

ตัวอย่าง ไม่จริงๆจริงๆเขาสิบสี่นะปีหน้าก็คืออายุย่างก็คือสิบห้าเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเราพาไปสมัครเป็นสาวรำวง
อายุ สิบ ห้า ก็มาเป็น สาวลำวง อายุ สิบ ห้า ก็มาเป็น
เอาเดี๋ยวนะ มันมุกอะไรเนี่ย
ประมาณนี้อันนี้อันนี้สามารถนำไปปรับใช้แล้วก็ทำได้จริงก็คือตักบาตรในวันเกิดนะคะ
ทำบุญได้แสงสว่างไม่ว่าจะเป็นทางปัญญาหรือแสงสว่างอะไรก็ตาม
รวมไปถึงบริจาคปัจจัยเท่าอายุย่างของเราก็คือบวกไปอีกหนึ่งนั่นเองนะคะ
วันนี้ครบถ้วนหลายคนบอกว่าสบายใจเราจะได้ไปทำบุญกัน
หรือว่ายังไงซะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วย

ช่วงนี้คุณผู้ชมหลายคนก็ประสบปัญหาแล้วก็เจอเรื่องเครียด
มีอะไรอยากจะบอกแฟนที่ติดตามดูดวงกับหมอไก่ไหมฮะ ค่ะนะคะ
ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหานะคะ
ก็ขอให้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะ

ยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากนะคะพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ